ไปดูที่จังหวัดสมุทรปราการกันบ้างนะครับ
มีคนไข้คนหนึ่งเขาไม่สบาย

ญาติก็ไปจัดการเรื่องของการทำศพ
แต่เอ๊ะทำไมในในนิ้วเนี่ย
ก่อนเข้าไปมีแหวนทองสวมอยู่
แต่พอเสียชีวิตแหวนทองนั้นหายไป
แล้วพอไปแจ้งทางโรงพยาบาลโรงพยาบาลกลับไม่รับผิดชอบกับสิ่งที่เกิดขึ้น
เรื่องนี้เปิดเผยโดยเพจข่าวสารเมืองปราการ
เป็นเรื่องของคนไข้ที่เข้าไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในจังหวัดสมุทรปราการ
แล้วก็เสียชีวิตหลังจากที่เข้าไปได้ห้าวัน
ญาติเนี่ยไปดูศพเอแหวนทองหนึ่งบาทมันหายไปที่นิ้วของผู้ตายเนี่ยยังมีร่องรอยของแหวนที่ใส่มานานก็คือเป็นรอยแบบขาวๆแบบเป็นรอยแหวนเลยนะฮะพอถามไปยังโรงพยาบาลกลับได้
คำตอบว่าก็ไปแจ้งความเอาสิแหมพอเสร็จปุ๊บญาติก็เลยต้องไปแจ้งความที่ตำรวจ

ทีมข่าวก็สอบถามไปยังพี่สาวของผู้ตายบอกว่า
น้องชายเข้าไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลด้วยอาการมีเลือดออกในโพรงจมูก

ตอนเข้าไปน้องชายสวมแหวนทองหนึ่งบาทเอาไว้ที่นิ้วนางข้างซ้าย
ถึงแม้ว่าพยาบาลจะบอกให้ถอดแหวนออกแต่ถอดออกไม่ได้เพราะนิ้วของน้องมันบวมมาก

กระทั่งเช้าวันที่สิบเจ็ดธันวาคมห้าวันถัดไป
น้องชายอาการสุดและหมอกับพยาบาลก็ปั๊มหัวใจตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าไปจนถึงแปดโมงเช้า
แล้วให้ญาติญาติรอข้างนอก
หลังจากนั้นน้องชายเสียชีวิต

อ้าวแหวนทองหายไปแล้วจากร่างของน้อง

เพราะเรื่องแบบนี้ไม่ใช่ครั้งแรก
แล้วไม่สามารถเอาผิดกับเจ้าหน้าที่ได้

คือโรงพยาบาลเองก็จะไม่รับผิดชอบ

แล้วตัวเธอก็คือพี่สาวก็เลยต้องไปแจ้งความกับตำรวจนะครับ
ขอให้ถอดแหวนแล้วตั้งแต่แรก
เพราะพยาบาลมีหน้าที่แค่ดูแลชีวิต
ไม่ได้มีหน้าที่ดูแลทรัพย์สินของผู้ป่วย

ก็เลยทำให้ไม่รู้เลยว่าใครนั้นไปหยิบ

เพราะว่าในห้องนั้นไม่มีกล้องวงจรปิด

และโรงพยาบาลเองก็ยังไม่รับผิดชอบ
ก็เลยออกมาร้องขอความเป็นธรรมให้ช่วยกันตรวจสอบหน่อยนะครับ